ใครอยากจะกินข้าวต้มเครื่องร้อนบ้าง
อากาศเย็นแบบนี้มันเหมาะกันมาก
ร้านนี้เด็ดสุดไปชิมกันเลยค่ะ
ร้านข้าวต้มปลาช่อนรสเด็ดร้านนี้ชื่อว่าข้าวต้มลืออุทัยนะ
เปิดขายอยู่ในห้องแถวไม้สองชั้นอายุกว่าเจ็ดสิบปีค่ะ
อยู่ที่ถนนศรีอุทัยใกล้สามแยกวัดธรรมโคศกตำบลอุทัยใหม่อำเภอเมืองอุทัยธานีเนาะ
อยากจะให้คุณผู้ชมเห็นนี่เขาจัดจานจัดเสิร์ฟมาแบบนี้คือน่าทานจริงนะคะ
เมนูเด็ดของร้านนี้ก็คือข้าวต้มหมูสับและข้าวต้มเครื่องปลาช่อน
เขาพิธีพิธันในการปรุงมากเลยนะ
เลือกข้าวหอมมะลิมาหุงให้สุกเป็นข้าวสวยแล้วก็นำมาต้มเป็นข้าวต้มค่ะ
จากนั้นนะเขาก็ จัดตกแต่งชามนะคะด้วยการใส่เนื้อปลาเนี่ยวางเป็นชิ้นๆสวยงาม
วิธีการก็คือเขาเอาปลาสดไปลวกในน้ำเดือดจัดเลยค่ะ
แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาใส่ตั้งฉายสับละเอียดใส่กระเทียมเจียวต้นหอมซอยแล้วก็พริกไทย

ข้าวต้มปลาต้องทานกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวค่ะ
เสิร์ฟมานะแล้วก็ใส่ขิงสับละเอียดพร้อมกับพริกสดด้วย
เข้ากันเป็นอย่างดีค่ะส่วนราคาไม่แพงนะจ๊ะ
ข้าวต้มปลาช่อนเนี่ยสี่สิบบาทแต่ถ้าคุณทานข้าวต้มหมูก็สามสิบห้าบาทเท่านั้นนะ
ครับ ร้านเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์บ่ายสามโมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่ง
ที่จังหวัดอุทัยธานีใกล้กับสามแยกวัดธรรมโคศกนะคะร้านเขาเนี่ยนะ
ตกแต่งแบบคลาสสิกบรรยากาศย้อนยุค
มีของเก่าตกแต่งร้านด้วยเรียกว่าทานที่นี่แล้ว
เรียกว่าได้บรรยากาศดีอิ่มตาอิ่มใจแล้วก็อิ่มท้องด้วย
ค่ะ อยากกินน่าทานจริงรู้สึกจะสดชื่น นะ
ทานแล้วอุ่นท้องนะคะน่าทานจริงค่ะ

หิวอาหารเช้า ร้อนมาวางนะตักสด
อร่อย เป่าเป่าเป่า นี่ร้อนปากเลย